คือคนเราเนี่ยไม่อยากไปหาหมอไม่อยากตรวจหรอก

ใจหายว่า ไฟแดงบ้าอะไรปล่อยสามคันกับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง โอ้โหสภาพนี้ยืนตรงไม่ได้สภาพนี้ยืนตรงไม่ได้ นี่แหละครับเราเคยได้ยินเสียงหัวเราะของน้าค่อมนะครับ
แล้วก็ความสุขที่ได้รับจากนครแต่ท้ายที่สุดแล้ว
นครซึ่งเป็นผู้ป่วยโควิด๑๙
ก็เสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับ
ใช่ค่ะนี่คือข้อความที่คุณไอซ์ณพัชรินลูกสาว

คุณไอซ์เพิ่งจะโพสต์อัปเดตเกี่ยวกับอาการของคุณพ่อ
เมื่อคืนคุณไอซ์โพสต์บอกว่าอาการของคุณพ่อ
อยู่ในภาวะโคม่าอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว

โดยเฉพาะชีพจรกับความดัน
ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้
มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้
ซึ่งทีมแพทย์ได้ช่วยเหลือทุกทางแล้ว
ทีนี้หลังจากที่คุณไอซ์โพสต์ข้อความ

หลับสบายแล้วก็มีคนให้กำลังใจ
ไปแสดงความเสียใจอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
คุณเจนิเฟอร์คิมทุกคนล้วนเสียใจกับการจากไปของนคร
รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว
ตอนนี้ค่ะมีคนไปโพสต์ข้อความ
ไปคอมเมนต์เนี่ยนะคะเกินกว่า เจ็ดหมื่น คอมเมนต์
ส่วนเทรนด์ทวิตเตอร์ตอนนี้แฮชแท็กนาคอม
ก็พุ่งขึ้นติดอันดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่นะครับเพราะว่าพอคุณไอซ์เนี่ยโพสต์มาแบบนี้นะครับ
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์อยู่ในโลกโซเชียลกันเยอะเลยนะฮะ
ไปให้กำลังใจครอบครัวของคุณไอซ์ครอบครัวของนักคอมมานะครับ
คือหลังจากที่คนบันเทิงเริ่มออกมาโพสต์ให้กำลังใจมากมายนะครับ
เราก็เจาะไปดูนะฮะว่าคนในบันเทิงเขาแสดงกำลังใจอะไรบ้างนะครับ
ขอให้มีปฏิหารขอให้นักคอมกลับมาสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนอีกครั้ง
แต่สุดท้ายที่สุดแล้วปฏิหารก็ไม่มีจริง
นะครับเพราะว่าทุกคนนั้นได้รับข่าวร้ายว่านักคอมชวนชื่นนั้นเสียชีวิตนะครับ
ก็ถือว่าเป็นฝันร้ายของแฟนทั้งประเทศรวมถึงคนในวงการที่ต่างก็เคารพนับถือนคร
เรียกนครว่าเป็นพ่อเหมือนกันนะครับทีนี้ครับอย่างคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับ
ก็ได้โพสต์ ไอ จี บอกว่ารักนครมากนะคะ ขอบคุณที่สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มมากมายให้กับพวกเรา
ขอให้นักคอมหลับสบายน้าจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปค่ะนี่คือคุณบุ๋มปนัดดานะครับ
ส่วนคุณตุ๊กกี้สุดารัฐโพน้ำคำนะครับนักแสดงสาวชื่อดังก็ได้โพสต์บอกว่า
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเสียใจมากขอให้น้าหลับสบายนะคะ ค่ะ
คุณเบลล่ารานีนางเอกดังนะครับก็เพิ่งจะร่วมงานหนังกับนักคอมนะ
ก็คือเรื่องอีเรียมซิ่งก็ได้โพสต์ข้อความสุดช็อก
บอกว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นขอบคุณพ่อค่อมที่เป็นครูและเอ็นดูหนูเสมอ
ขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนตลอดมาขอให้พ่อหลับสบายนะครับ
เรียกว่าตอนนี้คนทั้งวงการบันเทิงนะครับแล้วก็นักแสดงศิลปิน
รวมถึงคนในวงการตลกก็โพสต์แสดงความอาลัยกับการจากไป
ของนักคอมจำนวนมากนะครับ ทีนี้ในช่วงสายที่ผ่านมานะครับใช่ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้สอบถามกับคุณไอซ์ ลูกสาวของนักคอมนะครับ
คุณไอซ์ลูกสาวของนักคอมก็ให้ข้อมูลสั้นบอกว่าตอนนี้
กำลังเดินทางไปจัดการเรื่องงานศพของคุณพ่อที่โรงพยาบาลบรามาจักรีนฤบดินทร์นะครับ
ส่วนเรื่องของงานศพรายละเอียดต่างจะขอแจ้งให้ทราบในภายหลังนะครับ
นี่คือคุณไอซ์เราต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนักคอมด้วยนะครับ
ทีนี้เราก็ย้อนดูไทม์ไลน์ในการรักษาตัวของนักคอมกันหน่อยนะฮะ
วันค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่นครเข้ารับการรักษาตัวเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน
ดังนั้นไล่เลียงไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ก็ตั้งแต่วันที่สิบเมษาเนี่ยคุณบอลเชิญยิ้มติดโควิด
แล้วก็พาครอบครัวของนครไปตรวจโควิด
ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าตอนนั้นน้ำยาตรวจหมด
แล้วพอมา สิบเอ็ด เมษาเนี่ยโรงพยาบาลก็แจ้งว่าพร้อมให้บริการ
ครอบครัวของนครทั้งสิบเอ็ดคนก็ไปตรวจนะคะ
พอมาวันที่ สิบสอง เมษาช่วงเย็น
โรงพยาบาลแจ้งผลมาก่อนว่าน้าค่อมติดโควิด
แล้วพอสิบเจ็ดเมษายนก็ปอดนครเป็นฝ้าหนา
พอมาวันที่ สิบแปด เมษายนนครมีอาการเหนื่อย
มีภาวะออกซิเจนต่ำ
เมษายนพูดช้าลงมีอาการเหนื่อยออกซิเจนต่ำ
ส่วนวันที่ยี่สิบเมษาเนี่ยนาคอมก็มีอาการเชื้อลงปอด
ส่วนภรรยาของนครก็ได้รับการยืนยันว่าติดโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
ทีนี้วันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ คุณไอซ์ลูกสาวเนี่ยเปิดเผยว่า
นครมีอาการปอดอักเสบมาก
แล้วก็มีอาการหนักไปอีกก็คือไตวาย
พอมาวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนก็อยู่ในภาวะโคม่า

บอกว่าอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว

โดยเฉพาะชีพจรกับความดัน
ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยา
แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น
เมื่อคืนนี้มีการโพสต์ออกมาแบบนี้นะครับหลายคนก็โอ้โหตกออกตกใจนะ
ก็ลุ้นแล้วก็อยากให้มีปฏิหารให้นักคอมอาการดีขึ้น
แต่เช้าวันนี้สุดท้ายแล้วนครเสียชีวิต
เมษายนนะครับก็ด้วยวัยของนครเองนะครับก็คือวัย หกสิบสาม ปี
คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของประวัติของนักคอมกันหน่อยนะฮะ
นครมีชื่อจริงว่าอาคมปรีดากุล
เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันห้า
ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดพระนครสิทธิยา
คู่ชีวิตภรรยาก็คือแม่เอ๋ประภาษีปรีดากุลนะครับ
มีลูกด้วยกันสามคนและที่เข้าวงการก็คือลูกสาว
คือคุณไอซ์นพัชรินซึ่งต่อมาได้แต่งงานกับคุณแบงค์อธิกิจนะครับ
แล้วก็มีลูกสาวด้วยกันชื่อน้องนินลา
น้องนิลาก็กลายเป็นหลานที่น่ารักของคุณพ่อค่อม
นะครับนครมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย

แต่ผลงานที่ทำให้นครกลายเป็นที่จดจำอย่างมาก
คือการเป็นหนึ่งในนักแสดงเรื่องเจ็ดประจันบาล
จากสหมงคลฟิล์มนะครับด้วยคาแรคเตอร์ตลกหน้าเทลนด์
มีลักษณะพิเศษตรงลักษณะที่ฟันของนครแหละครับ
เพราะว่าหลายคนก็ชอบแซวเรื่องของฟันของนคร

ทำให้นักคอมเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยนะครับ
ผลงานเรื่องล่าสุดที่นครฝากไว้ให้กับแฟนบนจอหนัง
ก็คือเรื่องอีเรียมซิ่งนะครับ
ซึ่งเล่นคู่กับนางเอกดังเบลล่ารานี
เป็นหนังที่ทำรายได้มากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เรื่องนี้นะครับ

นครสร้างความสุขผ่านผลงานการแสดงทั้งภาพยนตร์และก็ละครรวม
รวมแล้วนะคุณเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบเรื่องนะครับ
บางปีนักคอมมีผลงานหนังออกสู่สายตาผู้ชมมากกว่าสิบเรื่องนะครับ
นี่ยังไม่นับผลงานพิธีกรต่างมากมายของนักคอมชวนชื่น
แล้วก็เมื่อปีที่แล้วนาคอมยังเคยเป็นพิธีกรรายการ
แก๊งป่วนดวนดาราทางช่องไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่ถือว่าเป็นการันตีฝีมือของนักคอมนะครับ
นอกจากจะอยู่ในใจของแฟนแล้ว
ยังเป็นหนึ่งในใจของผู้สร้างผู้จัดและก็เหล่าผู้กำกับ
ที่เลือกนักคอมเป็นหนึ่งในนักแสดงด้วยนะครับ
ก็ต้องบอกว่านักคอมถือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญ

เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่มากความสามารถเป็นตลกอัจฉริยะจริงนะครับ
หลายคนเนี่ยก็ไม่ทราบว่าตัวนครจริงๆนครเนี่ยไม่รู้หนังสือด้วยซ้ำนะคุณนะนะครับ
แต่กลับเป็นคนที่จำบทได้อย่างแม่นยำ
และที่สำคัญนะครับคนที่เคยร่วมงานกับนคร
ก็จะชื่นชมนักคอมอย่างมากนะครับ
ถึงวินัยในการทำงานที่นักคอมเป็นคนตรงต่อเวลาเป็นอย่างมากนะครับ
ทีนี้มาดูโพสต์อีกส่วนหนึ่งของคนที่นับถือนักคอมเป็นพ่อ

ซึ่งคุณบอลเชิญยิ้มเราก็จะได้ติดตามตลอด
หลังจากที่คุณบอลติดโควิดแล้วพอรู้ข่าวว่าพ่อค่อมติดโควิด
คือก็ภาวนาออกมาไลฟ์
บอกว่าขอให้ตั้งแต่เรื่องของการย้ายโรงพยาบาลแล้วนะคะ

รวมถึงบอกว่าช่วงที่อาการนครหนักเนี่ย
คุณบอลก็บอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันสวดมนต์ภาวนา ขอให้พ่อค่อมอาการดีขึ้นขอ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง แล้วก็เนี่ยล่าสุดนะฮะที่คุณบอลออกมาโพสต์หลังจากรับทราบว่าพ่อค่อมเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะฮะ ค่ะโพสต์ข้อความนะคะอะไรถึงนครบอกว่าหลับให้สบายนะครับพ่อรักและคิดถึงพ่อตลอดไปครับ

คุณบอลเนี่ยกอดนครนะคะ ใช่ครับแล้วก็มีข้อความจำนวนมากนะครับ
ที่ถูกโพสต์ลงในไอจีของคนในวงการบันเทิง
เพื่อให้กำลังใจต่อครอบครัวของคุณไอซ์
แล้วก็เสียใจต่อการจากไปของพ่อค่อมนี้นะครับ
พอคนโพสต์ลงในสตอรี่ไอจีนะคุณนะ
คุณไอซ์ลูกสาวของนักคอมเนี่ยนะครับ

แชร์สตอรี่ไอจีของคนในวงการบันเทิง
ในไอจีของคุณไอซ์เอง

มีข้อความหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
เป็นเพื่อนดาราอย่างนาตาลีเดวิสนะครับ

บอกว่าเสียใจและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนักคอมด้วยนะคะ
พร้อมกับแท็ก ไอ จี Story ไปหาคุณไอซ์เนี่ย

แต่ข้อความด้านบนน่าสนใจ

ถ้าประเทศเราได้วัคซีนอย่างทั่วถึงเร็วกว่านี้
ถ้าประเทศเรามีตัวเลือกวัคซีนให้ประชาชนมากกว่านี้
ถ้าประเทศเราเห็นความเป็นอยู่ของมนุษย์มากกว่านี้
หลายความสูญเสียคงไม่เกิดขึ้น
ตรงนี้แหละครับเป็นที่น่าสนใจมาก
หลังจากที่คุณนาตาลีเดวิสได้มีการโพสต์ตรงนี้แล้ว
หลายคนก็ไปมองเรื่องของการฉีดวัคซีน
ให้กับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ
เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับนักคอม
กับครอบครัวของนครด้วยนะครับ
ทีนี้เสียงสะท้อนเรื่องของวัคซีนกันบ้าง
เรามาต่อกันที่เรื่องของวัคซีนกันนะฮะ
ว่าตั้งเป้าจะฉีดวัคซีนให้ได้ห้าสิบล้านคนในปีนี้
รวมถึงได้เปิดทางให้ทางภาครัฐจัดซื้อวัคซีน

ทีนี้ทางด้านคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคเนี่ยนะคะ
ก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมสบคเห็นด้วย
ล้านโดสให้กับประชาชน ห้าสิบ ล้านคนภายในสิ้นปีนี้นะคะ
แล้วนอกจากนี้ทางกระทรวงสาธารณสุข

ให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับวัคซีนอย่างครอบคลุม
ร้อยละเจ็ดสิบของประเทศโดยเร็วที่สุดด้วย
โดยภาครัฐนะคะจะจัดหาวัคซีน
ก็คือวัคซีนไฟเซอร์จำนวน ห้าถึงยี่สิบ ล้านโดส
รวมไปถึงวัคซีนตัวใหม่ที่จะมีการขึ้นทะเบียนในอนาคต
โดยก็มอบให้ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
ดำเนินการในการเจรจาค่ะ
ทีนี้การทำงานร่วมกันกับภาคเอกชน
สบคก็มีการมอบหมายให้มีการจัดทำแผนกระจายวัคซีน
ให้กับแรงงานในระบบประกันสังคม

ในกรณีที่ภาคเอกชนจะนำเข้าวัคซีนด้วยตัวเองนะคะ
โฆษกสบคก็พูดถึงศักยภาพ
ในการฉีดวัคซีนของเครือข่ายทั่วประเทศ

มีจำนวนหน่วยที่ให้บริการคือ หนึ่งพัน แห่ง
แต่ละแห่งนะคะสามารถฉีดวัคซีนได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน โดส
แปลว่า หนึ่ง วันเนี่ยจะสามารถฉีดวัคซีนได้ ห้าแสนถึง หนึ่ง ล้านโดส
และในหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะก็จะฉีดวัคซีนได้เท่ากับประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ ล้านโดส
ซึ่งคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าฉีดวัคซีนด้วยอัตรานี้
จะสามารถฉีดวัคซีนครบ หนึ่งร้อย ล้านโดสภายในระยะเวลา สี่ถึงเจ็ด เดือน
เร็วที่สุดเนี่ยก็คือช่วงเดือนกันยายน
แล้วก็ช้าที่สุดก็คือช่วงเดือนธันวาคมปีนี้ก็เป็น
แต่อันนี้นับในส่วนของโรงพยาบาลนะ
แล้วก็สถานประกอบการที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่ายังไม่นับเกี่ยวกับทางเอกชน
เขาจะสนับสนุนอย่างเช่นเรื่องของห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าต่าง
ที่จะจัดเป็นจุดฉีดวัคซีนนะครับ
ก็อย่าลืมนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้

ก็คือกลุ่มผู้ที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรค
รวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไป
รวมทั้งสิ้น สอง กลุ่มก็คือ สิบหก ล้านคน
ท่านต้องไปลงทะเบียนในไลน์หมอพร้อม
เพื่อที่จะรอรับการฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนกลุ่มคนอื่นอย่าเพิ่งเข้าไปลงทะเบียนกัน
ใช่เพราะว่าจะไปเข้าลงทะเบียนได้ก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคม
เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนได้ก็คือสิงหาคมนั่นเอง
ใช่นะครับเรื่องของสถานการณ์โควิด
เรายังมีให้คุณผู้ชมได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง

รวมถึงรอรับฟังคำแถลงจากสบค.
คงมีทั้งเรื่องของรายละเอียดผู้เสียชีวิต สิบห้า ราย
และอย่างหนึ่งก็คือมาตรการที่จะเริ่มใช้วันพรุ่งนี้นะครับ